คุณผู้ชมเมื่อช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียล
กรณีเรื่องของดารานักบุญกับเงินบริจาคสองล้านบาทในการทำเสื้อสีชมพูโรงพยาบาลสิริราช
นายสันทนาประยูณรัฐถึงขั้นไปยื่นเรื่องต่อผบตรบอกว่าให้ตรวจสอบดาราคนนี้หน่อย
นี่นะคะตอนที่ไปยื่นเรื่องสุดท้ายแล้วคุณบินบรือฤทธิ์ออกมาแจกแจง
โป้ออกมาพูดเรื่องราวเป็นยังไงขอเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย
นายสันทนาประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับตำรวจสันติบาลไปยื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตรวจสอบหน่อยตรวจสอบพฤติกรรมของในบินบรรลือฤทธ
ดารานักแสดงชื่อดังกรณีเรียกรับเงินบริจาคสองล้านบาท
จากนายเสียโป้โป้อานนท์เป็นค่าทำเสื้อสีชมพู
ที่จะมาแจกให้กับประชาชนใส่ในวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา

ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้
ทีมข่าวไปถามเรื่องนี้กับนายสันทนะ
นายสันทนะบอกว่า เขาได้ข้อมูลจากนายเสียโป้
เกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินจะไปบริจาคในโครงการทำเสื้อสีชมพู
จำนวนสองพันตัวตัวละหนึ่งร้อยบาทเป็นเงินสองล้านบาท
ซึ่งเรื่องเงินบริจาคระหว่างเสียโป้กับดาราคนนั้นขอไม่ยุ่ง
แต่ที่สงสัยก็คือทำไมต้องโอนเงินไปบัญชีส่วนตัวของดาราท่านนั้น
ทางศิริราช จะมีบัญชีเฉพาะแล้วก็จะเป็นในนามของ มูลนิธิหรือโรงพยาบาลโดยตรงเลย ซึ่งต่าง
จากกรณีของโป้กับดาราคนนี้
ถามเขาเนี่ยเขาก็ตอบผมไม่ได้ชัดเจนนะว่าทำไมจะต้องผ่านเขา
คุณบินเนี่ยยืนยันว่าเขาเป็นเพียงคนกลาง
เงินทั้งหมดโอนโดยตรงผ่านบัญชีของทางโรงพยาบาลสิริราช ค่ะ
งงมากว่านายสันทนะทำแบบนี้เพื่ออะไร
แบบนี้เนี่ยฟ้องกลับข้อหามินประมาทได้เลย

อ้าวทีนี้ยังไงล่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องนี้ถ้าเสียโป้ต้องออกมา ไม่ใช่คุณสันทนะไปยื่นหนังสือทำให้ผมเข้าใจผิดผมเนี่ยสามารถฟ้องกลับ
คุณสันทนะได้นะ เพราะทำให้ผมเสียหาย
ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ผมเรียกคุณนิรันดร

แล้วเสียโป้ยังจดเลขที่บัญชีของมูลที่ของศิริราช รบกวนผม
เชิญดาราคนนี้ผ่านสื่อ
ผมเชื่อว่าเขาคงจะน่าจะต้องทราบแล้ว

ต้องไปตอบคำถามกับสื่อ

เขาก็โพสต์ในเพจของเขาหรือในเฟสเขาอะไรก็แล้ว
แต่เขาก็พูดถึงผมพูดในลักษณะ
ซึ่งเขาก็มาจะมาท้าทายผมอีกว่าจะมาดำเนินคดีจะฟ้องกลับผม
แล้วผมไปกังวลอะไรล่ะคนอย่างผม
คุณจะฟ้องคุณก็ฟ้องเลยเหมือนผมนะพรุ่งนี้
ผมเปิดโอกาสแล้ว ผมจะปิดคดีนะ
เรื่องนี้พรุ่งนี้ถ้าคุณไม่มาให้ความชัดเจน
อย่า บอกว่าผมไม่เป็นผู้ใหญ่ผมให้โอกาสคุณแล้วนะ
นี่ค่ะเสียงของทั้งคู่นายสันทนาบอกว่า
พรุ่งนี้เปิดโอกาสให้คุณบินมาชี้แจง
คุณบินบอกว่าผมบริสุทธิ์ใจเรื่องนี้ต้องไปถามนายเสียโป้ด้วย
เราก็พยายามจะถามนายเสียโป้ให้ด้วยค่ะ
เสียโป้เขาเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
คือเขาเนี่ยเจอกับคุณบินตอนที่ไปรับเสด็จ
แล้วเขาก็บอกว่าผมมาบอกกับคุณบินเอง
ว่าช่วยประกาศคนที่มารับเสด็จถ้าไม่มีค่ารถ
มารับเงินได้เลยเพราะมีงบให้สองล้านบาท
แต่ผมขออยู่เบื้องหลังนะ นายเสียโป้บอกแบบนี้นะ ค่ะ

เกือบเดือนนึงอะค่ะคุณบินโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าอยากจะช่วยสนับสนุนเรื่องของเสื้อสีชมพูจากโรงพยาบาลสิริราช
แจกให้กับประชาชนไหมงบสิบล้าน
นายเสียโป้ก็เลยบอกว่าก็เลยตอบตกลงคุณบินไป
คุณบินมาถามว่าอยากจะร่วมสมทบทุนอยากจะบริจาคไหม
แต่เสียโป้บอกว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เสียโป้ถูกดำเนินคดี
อ๋อ ก็เลยทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ ค่ะ
เลยไปยืมเงินจากผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่บอกว่าให้ยืมได้แค่สองล้านนะ
แล้วก็ถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเสียโป้บอกว่าก็บอกกับผู้ใหญ่ท่านนั้นไปแล้วว่า
จะเอาเงินไปทำบุญกับคุณบิน
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีเลขบัญชีอะไรของใครทั้งนั้น
คิดว่าถ้าจะโอนเดี๋ยวค่อยถามเลขบัญชีอีกทีค่ะ

ก็ให้เขาตรวจสอบเดี๋ยวเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา

ใช่ไหมครับเราอยู่กลางเราอยู่ตรงกลางเลย
คือเราจะไม่เข้าข้างใครเพราะเราเรารักทั้งคู่
ผมจะบอกพี่บินเสมอว่า

อย่าเอาชื่อผมไปให้ชื่อพี่ขึ้นเลย
จะไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นคนทำอยู่ข้างหลัง

ไม่ว่าจะรับอะไรก็แล้วแต่
แต่ที่ผมช่วยเขาที่ผมจะช่วยเขา
คือมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอุดมการตรงกับเขา
นี่ค่ะก็จากสามคนเลยนายสันทนาบอกแบบนี้
คุณบินบอกแบบนี้นายเสียโป้บอกแบบนี้
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้คุณบินจะไปเจอกับนายสันทนา

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติม
โปรดติดตามตอนต่อไป